กับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ ช่วงนี้หลายคนบ่นว่าร้อนจะละลายอยู่แล้ว
เมื่อไหร่ฝนจะตกในกรุงเทพมหานครสักที
จากการตรวจสอบค่ะพบว่าในช่วงวันอาทิตย์ถึงวันอังคารนะคะ
กรุงเทพจะเริ่มมีฝนตกแล้วอดใจรอกันสักนิดนะคะ
จะมีฝนตกเพิ่มขึ้นร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ
ส่วนสิ่งที่น่ากังวลก็คืออันตรายที่มาพร้อมกับ
ลมกระโชกแรงและฝนนะคะอาจจะมีลูกเห็บตกมีฟ้าผ่า
เพราะฉะนั้นต้องระวังไม่อยู่กลางแจ้งไม่อยู่ในพื้นที่ที่อัน
ตรายเช่นใต้ต้นไม้ใหญ่และใต้สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงค่ะ
ส่วนที่ประเทศไทยนะคะก่อนหน้านี้และในช่วงนี้ด้วยนะคะ
เรากำลังเผชิญกับไฟป่าในภาคเหนือนะคะ
แต่ต่างประเทศก็เผชิญกับไฟป่าเช่นเดียวกันเข้าสู่ฤดูไฟป่าแล้ว
โดยเฉพาะที่ประเทศสหรัฐอเมริกา รัฐแคลิฟอร์เนีย
เจ้าหน้าที่ได้เตรียมตัวที่จะรับมือกับไฟป่าในปีนี้
ที่คาดว่าจะเผาไหม้บ้านเรือนของประชาชนและมีความรุนแรงมากกว่าปีก่อนๆ
เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั่นเอง
ส่วนประเทศไทยของเราช่วงนี้อากาศร้อน

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ